วันบ้าง 여기 팬분들도 와 계셔가지고 내일.
팬분들도 빨리 뵙고 싶다고 이틀 연속 오시는 팬분들도 많으시네요. 좋아요. ขอบคุณค่ะ บอกเขาหน่อยฮะว่าแฟนๆตั้งตารอเขามากๆเลยบาง
คนมาถึง สอง วันเลยนะฮะที่จะมาเจอกับพวกเขาเจอ DIVE ชาวไทยแล้วรู้สึกยังไงบ้างฮะ
어떠셨는지 이전에 만나보셨을 때. 네, 전에.
คือพรุ่งนี้รอคอยที่จะเจอแฟนๆชาวไทยมากเลยค่ะ
จริง ทุกคนอยากให้นุ้ยขายหน้าฮะ 태국 팬분들의 에너지가 정말 엄청나거든요.
ทุกคน แสดงพลังออกมาฮะ ถูกต้อง
หนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะ เสียงดังมากๆ เชื่อว่าในคอนเสิร์ตก็น่าจะมีเสียงที่ดังมากๆ
เสียงดังมากเชื่อว่าในคอนเซิร์ตก็น่าจะมีเสียงที่ดังมากเลยแน่
และไม่ใช่ไดฟ์ไทยเท่านั้นนะฮะที่เสียงดัง
สื่อมวลชนก็เสียงดัง มาก ฮะ 우 리 태국 다이버분들만 이렇게 환호 소리가 크신 게 아니고 우리 태국 기자.
분들도 환호 소리가 엄청 크시거든요. วันนี้สื่อมวลชนมาเยอะมากอยากฟังเสียงสื่อ ดูไหม ฮะ 우리 태국 기자분들의 환호 소리 듣고 싶으시죠? 네. อยากอยากค่ะ.
สื่อมวลชนอย่าให้ขายหน้าฮะสื่อไทยของเราส่งเสียงมาฮะ
สองสาม ว้าว ขอบคุณค่ะ สอง

멤버분들이 많이 놀라신 것 같아요. ใช่ไหมครับ?

ต้องบอกว่าไอฟ์เนี่ยมาเมืองไทยเมื่อไม่นานมานี้นะครับ
มาครั้งนี้อยากรู้ว่าใครที่แบบว่าเคยมาเมืองไทยแบบโดยไม่ต้องทำงานบ้างไหมฮะ 태국에 이전에 오셨던 거는 이제 스케줄이나 이런 걸로 오신 거는.

อยากให้มาเที่ยวเมืองไทยเพราะเมืองไทยสวยมากๆเลย 꼭.
일정이 아닌 스케줄이 아닌 여행으로 꼭 오셨으면 좋겠어요. 왜냐면 아름다운곳도너무많아가지고. 네,너무좋을것같아요. ใช่ก็อยากเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวให้แฟน

하는지 한번 들어볼까요? ที่ไหนดีจ๊ะ บ้าน 본인 집에 와달라고. 팬분의 집에 와달라고. ไปบ้านเขาไหมฮะ 팬분의 집에 한번 가볼까요? 괜찮, 괜찮아요? ไม่เป็นไรจริงๆใช่ไหมคะ ที่ไหนดี
อยากให้ลงใต้มาภูเก็ตมา

อธิบายเรื่องเล้งแซบให้ฟังเดี๋ยว นี้ฮะ 유진씨랭셉은 어떻게 나온 거죠? 어, 랭셉 유명하지 않나요? มันเป็นอาหารขึ้นชื่อมากๆไม่ใช่เหรอคะ 맞아요, 맞아요. ใช่ ใช่ 그 한국에서도 랭셉을 파는 음식점.
었는데 한 번도 못 먹어봤거든요. คือจะบอกว่าที่ประเทศเกาหลีก็จะมีร้านอาหารไทยที่ขายเมนูนี้แต่ไม่เคยมีโอกาสทานเลย อ่า 그래 서 뭔가 오리지널로 먹어.
ก็เลยอยากจะลองมาชิมที่ประเทศไทยที่เป็นแบบรสชาติต้นตำรับจากที่นี่เลย
ว้าว คือจะบอกว่ารู้ว่าเล้งแซบเนี่ยเป็นแบบว่าอาหารที่ขึ้นชื่อนะ แต่ว่าไม่ค่อยได้ยินศิลปินน่ะพูดถึงเล้ง แซบเท่าไหร่ 왜냐면 은한국 아티스트 분들을 정말 많이 만나서 인터뷰를 해봤는데 랭셉을 얘기하시.
거 처음 해가지고 놀라셔서 여쭤보신 거여가지고.
Love Thailand. อ่า โอเค คุณพูดแบบนี้แล้ว เดี๋ยวเล้งแซบเสิร์ฟเล้งแซบเสิร์ฟไอซ์แบบว่าทุกวันเลยนะ 태국에 계신 매일매일 랭셉을 드시고 가실 것 같아요. 지금 많은 팬분들이 아.
셔가지고 지금 ดีเลยค่ะ สนใจไหมฮะ สนใจไหม
드셔보시고 싶으시죠? 네. อยากชิม โอเค

ได้ชาวไทยฮะเล้งแซบนะฮะโอเคไหมเล้งแซบจัดเลยจัดเลย
เอาล่ะ พูดถึงผลงานกันบ้างกับอัลบั้มล่าสุดของไอซ์นั่นเองนะ

우리 최근 앨범 아이브, 아이브에 대해서 네, 한 말씀 부탁드릴게요.
어떤 앨범일까요? 네, 저희 네. I have 아이브는요, 저희의 첫
정규 앨범인데요. 다양한 수록곡들이 있으니까.
많이 들어봐 주시면 좋을 것 같습니다. อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับ I I I The First Album ของพวกเรามันจะเป็นอัลบั้มเต็มรูปแบบของพวกเรา

เพลงอยู่ก็หวังว่าทุกคนชอบและติดตามนะคะ เออชอบไหมฮะทุกคน ชอบสิไม่ชอบจะมานั่งกันตรงนี้หรอใช่ไหมฮะ 너무너무 다들 좋아하신 앨범이라고.
อยากรู้ฮะ ถ้าจะมอบเพลงสักเพลงหนึ่งในอัลบั้มของพวกคุ
ด้วยก็คือ Shine with me นะคะ แล้วก็มันมันจะเป็น fan song ก็คือเขียนเพื่อแฟนๆ อยากให้
ทุกคนลองฟังเพลงนี้ดูนะคะ มอบเพลงนี้ ว้า
ตรงใจกันเลยอะ ตรงกันเลยอะนะฮะ

ด้วย เพราะว่าก็เป็นไวรัลพอสมควรเลยแล้วคนพูดถึงเยอะมากใช่ไหมคะทุกคน ใช่ ฮะ 그리고 이 번 앨범 타이틀 곡이 I am이에요. 이 곡 소개를.

다이브들도 더 힘을 얻을 수 있었으면.

ทั้งหมดเนี่ยมันก็จะมีความมุ่งมั่น confidence
ว่าชีวิตของเราเราเป็นเจ้าของ
เราเป็นตัวหลักของในชีวิตเรา
ก็คือมันจะเป็นการให้กำลังใจกับแฟนๆและคนที่ฟังเพลงนี้ด้วย อ่า
น่ากลัวนะคะตอนถ่าย 진짜로?เหรอฮะจริงป่ะฮะน่า
ทำไมไม่รอให้เครื่องลงพื้นก่อนล่ะ ฮะ 그 러면.
ได้ยินอย่างนี้แล้วเป็นไงบ้างคะส่งเสียงเลยสิคะทุกคน
ไม่ต้องรอเครื่องแตะพื้น กระโดดลงมาเลยจ้า
พูดถึงอัลบั้มไปแล้วนะฮะ มาพูดถึงเรื่องของเกมกันบ้าง
วันนี้เรามีเกมมาให้สาวๆได้เล่นด้วย
기자회견을 이렇게 하시는 게 처음이니까 조금 즐거운 시간을 보냈으면 싶어가지고 짧, 짧은 게임을 준비했거든요. เป็นเกมเป็นเกมน่ารักน่ารักนะฮะ
มี ให้ ทุกคนเล่นประมาณ แปด เกม 귀 여운 쉬운 게임이에요. 네, 총 여덟 게임이 준비.

โอเค เกมของเราชื่อว่าใครที่สุดนะฮะ ชื่อเกมของเรา
โอเค
โดยที่ให้ทุกคนเนี่ยชี้ไปหาสมาชิกของทุก

ว่าใครคือที่สุดทางด้านไหน 이제 엠씨분이 한.
을 주실 거예요. 한 타이틀을 주시면은 그거에 해당되는 멤버분들이 생각하는 아, 이 멤버인 것 같다라고 하는 분에게 지목을 해주시면 됩니다.
กาไหมครับ เข้าใจนะฮะ โอเค 네, 이해하셨고

คำถามแรกว่าใครที่สุดครับ
ใครขี้เศร้าที่สุด

가장 많은 멤버는 어, 오케이. 하나, 둘, 셋. 리즈. 리. 어? คุณลิสแบบ ฮะ ลิสเหรอทำไมเหรอคะ 왜,왜, 왜, 왜, 왜요? 아,그 리즈가.
비행기에서 항상 매번 잠을 자더라고요. 그래서 잠이 많다고 느꼈었어요.

สังเกตว่าบนเครื่องเนี่ยลิสจะหลับตลอดเวลา

ก็เลยเข้าใจว่าลิสเป็นคนที่น่าจะแบบชอบนอนมากที่สุดหรือเปล่า

잠이 많으신 거 맞으실까요, 리즈 씨? 네, 뭐 잠 많습니다. ใช่ค่ะ ว้าว ว้าว ไม่ต้องใช้ไมค์แล้ว
เสียงดัง โอ้โหเนี่ยศิลปินตัวจริง

ครับอ้าวไปกันต่อนะฮะ ไปกันต่อครับใครมั่นใจที่สุด 다음 거가볼게요.가장

자신감이 넘치는 멤버는?

เพื่อนๆอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะว่าเขามั่นใจยังไง 어, 왜?
거든요. 그런 이유는 왜 가장 자신감이 많아 보이는지.

ชม member ตลอดเลย ให้คำชมคนรอบข้างอะไรอย่างนี้
ก็คือแล้วก็มีนิสัยแล้วก็ attitude ที่บอกได้เลยว่าเป็นคนที่มีความ confident ที่สุด
ข้อต่อไปครับถามว่าใครโรแมนติกที่สุดฮะ

는 어 하나, 둘, 셋. โอเค 리즈. 레이. 레이 언니? 레이. 레이. 레이가 제일 많은 것 같아. น่าน่าจะเป็นคุณเรย์ 레이. อ่าเพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่าอะไรคุณเรย์เป็นยังไงฮะ 이유는요? 레이가.

뭔가 작은 부분 하나하나까지 기억.
เน้นที่รายละเอียด นะคะ ใช่ค่ะ

ใครมีพลังมี energy มากที่สุด

유 유진. 유진? 유진?
ยอมรับโดยดี นะฮะ เขามี energy ยังไงฮะคุณยูจิน 네, 인 정해 주셨어요.
하고 말도 많이 하고 이래서 저는 항상 에너지 넘친다고.
ตลอดก็เลยเห็นว่าเป็นคนที่ energy ดีที่สุด
โอเคฮะ ยังเหลืออีกประมาณร้อยข้อนะฮะ

있어요. 우와. No, no, no, no. 거짓말. 어, 마지막입니다. ข้อสุดท้ายแล้ว마지막입니다.
เพราะฉะนั้นนี่ก็เลยเป็นคำถามว่า
우리 이번 팬 콘서트 타이틀이 The Prom.

하나, 미. 둘, 셋. 가을. 아! 가을이. 가을.가을이래. 가을 언니. คุณ가을. ฮะ 이유는요? 오늘.
좀 퀸 같아요.

คุณคาเอิญเหมือนควีนมาก ฮะ ครับ จบ
ฮะเกม 네, 이렇게 게임.

นังนับจึ๊บ จึ๊บ เอ่อไดบจึ้งหมัก จืบ ใจจึงมา จึ้งหมัก คิดถึงนะ คิด
ถึงนะ 보고 싶었다. นะ 어. มีใครได้

생각나시는 거 또 있으시면 아니면 우리.
엠씨분이 가르쳐 주실 것 คืออยากให้พี่นุ้ยสอนนะคะ 네,가르쳐주세요. อ๋อ

อันนี้เป็นคำที่ฮิตมากใน TikTok ในโซเชียล 요즘.

คำง่าย ๆ เดี๋ยวนุ้ยจะ 너무너무 쉬워요.
ถามและให้ทุกคนตอบ 이게 엠씨분이 뭐.

우리 모두가 가르쳐주는 대로 대답을 해주시면 돼요.
ฮะ ถามว่า แกเป็นใคร จับฉันมาทำไม 일단 질문은
아가의 그런 어눌한 반음으로 너는 누구야? 왜 따라오는 거야? 무엇을 원하는 거야? 약간
이런 게 그 대답하는 친구가 나는 외계인이야.

대답해야 될 게 มนุษย์ต่างดาว거든요. มนุษย์ต่างดาว ว้าว ฉันคือ ฉันคือ ฉันคือ 앞에다 ฉัน 붙여주시면.
것 같아요. 나는 ช้าง คือ ช้าง คือมนุษย์ต่างดาว ว้าว พร้อม
จะพูดพร้อมกันแล้วใช่ไหม ฮะ 이거를 그러면 엠씨분이 그 친구의 멘트를 하고 여러분들은 다 같이 창 크 나누땅. เดี๋ยวนุ้ยจะ ถาม นะ
해주시면 돼요. 네. 오케이. พร้อมนะฮะ

จับฉันมาทำไม

ตังเตา ตบมือฮะ ได้ไหม
ได้ไหมได้ไหมถัดไหม
ฮอตมากตอนนี้ เดิน 요즘 너무 유행어예요. 그래서 뭐 물어보면 나는 왜.
เดี๋ยวรอดูใน มนุษย์ต่างดาว มนุษย์ต่างดาว
รอดูในโซเชียลได้เลยฮะ รับรองว่าเต็มโซเชียล แน่นอน 오늘 우리 기자회견 끝나고 내려가시면 에스엔에스에 지금 멤버분들이 얘기.
เดี๋ยวให้สาวๆทุกคนฝากถึงงานที่กำลังจะเกิดขึ้นครับ 그리고 곧 있으면 내일 그리고 내일 모레 팬.
들과 팬 콘서트에서 만나는데 마지막으로 초대 한 말씀 부탁드리겠습니다. 어, 내일 팬콘서트 와주신 여러분들 너무너무 감사드리고 앞으로도 태국 다이브분들 만나는 날들이 많았으면 좋겠습니다. คุณวอนยองก็อยากจะกล่าวขอบคุณทุกๆ
ที่จะมาเจอพวกเราในงานพรุ่งนี้และมะรืนนี้นะคะ
แล้วก็หวังว่าพวกเราจะมีโอกาสกลับมาหาแฟนๆชาวไทย
공연 진짜 기대 많이 하고 있거든요. 그래서 빨리 다이브.
เสิร์ตแล้วนะคะ เพราะว่าพวกเราตั้งใจเตรียมมา
ขอบคุณแฟนๆ นะคะ ขอบคุณไดฟ์ชาวไทยทุกคนที่คอยช่วยสร้างความทรงจำดีๆ ในประเทศไทยให้พวกเรามาโดยตลอด
หวังว่าพรุ่งนี้และมะรืนนี้สองวันทรงจำดีๆไปด้วยกันนะคะ
ครับ เอาให้หมดฮะอยากให้ทุกคนพูด
คิดถึงได้ชาวไทยมากๆเลย รอคอยที่จะเจอทุกคนในงานแฟนคอนเสิร์ตนะคะ
ครับ 하게 되어서 너무너무 반갑고요. 내일도 우리 재밌는 시간 만들어 봅시다. 고마워요. ดีใจมากๆที่เราได้เจอกันอีกนะคะ พรุ่งนี้และมะรืนนี้เราสนุกกันเต็มที่เลยนะคะ

우리 태국 팬분들이 정말 많이 기다렸던 것처럼. 네. ค่ะ แล้ววัน